สำหรับในประเด็นแรกวันนี้ไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
เราดูประเด็นเรื่องของความรักที่ไม่สมหวัง
แต่ก็แค้นกันถึงขั้นเอาชีวิตทีเดียวนะคะ
ปฐุมธานีได้คุมตัวนายกหมึกอดีตสามีสาวอบต.
ทำแผนยังจุดเกิดเหตุในวันนี้นะคะ
สารภาพบอกว่าแค้นเพราะว่าให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอดเลย
แล้วก็ตอนที่เป็นนายกอบตก็ให้ความช่วยเหลือ
แต่ว่าสุดท้ายตีจากแล้วก็เลยลวงมายิงจนเสียชีวิตภายในรถค่ะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แถลงข่าวจับกลุ่มตัวนายทวีวงทองยืน
อดีตนายกอบตพานทองจังหวัดชนบุรีพร้อมด้วยพวกอีกสามคนนะคะ
คือนายจำปีชาติวงลูกน้องคนสนิทนายจีรพันธ์เม่งที่คนรับงาน
และนายสมศักดิ์เจริญยิ่งเป็นคนจัดหามือปืนให้ค่ะ
หลังจากที่ร่วมก่อเหตุใช้ปืนยิงนางสาววีรยาภางามวิไลหรือว่าเปิ้ล
อายุสามสิบหกปีเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายนโยบายและแผนของอบต.
บึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีจนเสียชีวิตภายในรถเก๋ง
ริมถนนวังน้อยธัญบุรี มุ่งหน้าธัญบุรี ตำบลคลองเจ็ด อำเภอคลองหลวง
เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ นายทวีวงทองยืนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
บอกว่าแค้นใจผู้ตายนั้นเคยคบหากันแล้วตีตัวออกห่างอีกทั้งยังไปจดทะเบียนสมรสกับชายใหม่
ก็เลยวางแผนให้ลูกน้องคนสนิทช่วยจัดหารถว่าจ้างมือปืนคือนายธนชัยแย้มเจริญหรือใหญ่
ที่อยู่ระหว่างหลบหนีแล้วก็ลวงผู้ตายออกมาจากที่ทำงาน
ก่อนลงมือเจาะยิงจนเสียชีวิตค่ะ
ที่เจ็บปวดอะไร ปกติเขาเป็นคนยังไง ต่อหน้าต่อหน้าเรียบร้อย แต่ต่อหน้าผมนะลับหลัง ก็ไม่รู้แต่มันมีอะไร ไม่รู้
ไม่ตอบได้ไหมครับ เป็นเรื่องส่วน
ก็ในในส่วนของเปิ้ล
ครอบครัวคุณแม่ที่คุณเปิ้ล นะฮะ ก็ ตรงนั้นผมผม
ใจว่าผมผิดก็ขอโทษ ทุกอย่าง เปิ้ลก็คงไปสบาย

หลังการแถลงข่าวเสร็จค่ะ
ตำรวจคุมตัวนายทวีวงไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุ
ด้านพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
คดีนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ
มือปืนที่ยังหลบหนีอยู่ตอนนี้พนักงานสอบสวน
สพคลองห้าออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว
โดยผู้ต้องหาที่จับได้ทั้งสี่คน
ก็นำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดธัญบุรี

โดยมีรายงานว่านายธนชัยซึ่งเป็นมือปืน
หลบหนีไปซ่อนตัวในบ่อนกาซิโนประเทศพม่า
ตรงข้ามบ้านท่าอาจอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ทีมล่าตัวตอนนี้ก็ประสานกับทางการพม่าจับกุมแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างควบคุมตัวเข้าสอบสวนที่กรุงเทพมหานครต่อไปค่ะ